ไปดูงานศพของเสียเต้ยที่อุดรธานีที่จัดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นพิธีชาปนกิจนะครับ
เจ๊อ๋ออดีตภรรยาเนี่ยก็มาร่วมงานด้วยเธอ ร้องไห้เสียใจแล้วก็พร่ำเพ้อถึง ตอนที่เขาเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับเสี่ยเต้ย นะครับ ครับครับ
แล้วก็บอกว่าแม่มาจากกันไปแบบนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่พบภูมิที่ดีครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศที่บ้านของนายสมภารสุรันกุลหรือว่าเสียเต้ย
ซึ่งจัดเป็นสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศล มีผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ
จากนี้ยังมีครอบครัวของนางสาววันลีปัญญาสัยหรือว่าเจ๊อ๋อนะครับ
อดีตภรรยาพาน้องนิวเวียอายุห้าขวบ
ลูกสาวบุญธรรมของเสียเต้ยมากราบศพเป็นครั้งสุดท้าย
จากนั้นก็เดินทางกลับนะครับ
ขณะที่เจ๊อ๋อกับญาติญาติก็ช่วยกันห่อเหรียญจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับ
เอาไว้โปรยทานกรปภึกตอนชาปนกิจศพเสียเต้ย
และนำข้าวมันไก่กาแฟเครื่องดื่มนมและขนม
มาเลี้ยงมาเลี้ยงแขกที่มาร่วมงาน
จากนั้นได้ร่วมขบวนเคลื่อนศพจากบ้านไปที่วัดนะครับ
แล้วก็เดินเวียนศพรอบเมน
โดยเจ้าอ๋อเนี่ยยังไปเคาะโลงศพร่ำให้นะฮะ
พูดกับอดีตสามีในวาระสุดท้าย
แล้วก็ร่วมล้างหน้าศพส่งศพขึ้นเมนด้วย
เธอร้องไห้ฟูมฟายเสียใจอย่างที่ผมนำเรียนไป
แล้วก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน
บรรยากาศช่วงนั้นเป็นยังไงนะครับเราไปดูหน่อยฮะ
ฉัน ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหมดที่ฉันทำมา

ขอให้ดวงวิญญาณของเธอไปสงบ
เราก็อย่าจองเวรจองกรรมต่อกันนะเต้ย

ฉันขอโหสิกรรมให้เธอทุกอย่าง
แล้วก็ขอให้เธอโหสิกรรมให้ฉันด้วยเหมือนกัน
ขอโทษหน่อยค่ะจะขึ้นไปล้างหน้าอดีตสามีค่ะ
เลิกตามฉันได้แล้วฉันรักเธอ
ทุกความรักยังเหมือนเดิม
แต่ว่าเราไปกันไม่ได้เราก็ต้องจบนะ
ฉันรักเธอเหมือนเดิมเลิกตามฉัน
ไม่ต้องตามแล้วฉันจะดูแลลูกให้ดีที่สุด
อะไรที่เธอต้องการฉันให้เธอได้หมด
ทำไมเธอไปจากฉันล่ะ

ฉันสามารถเอาสวรรค์มาให้เธอได้อะ

เราเคยพูดกันว่าฉันจะไปก่อนเธอใช่ไหม

เราไม่ได้เจอกันที่ร้านข้าวต้มอีกแล้ว
เอาล่ะไปบ๊ายบายเต้ย

เราไม่มีโอกาสเจอกันอีกแล้ว นะฮะเจ๊อ๋อก็เกาะขอบโลง
รูปไปที่ร่างกายก็คือศพของเสียเต้ยนะ
คือเรื่องแบบนี้ไม่เจอกับใครไม่รู้นี่เป็นความรู้สึกของอดีตคนเคยรักครับ ครับ
จากเป็นว่าเจ็บแล้วจากตายเจ็บใจกว่าครับ
เสียความรู้สึกกว่านะฮะไม่อยากจะให้มันเกิดขึ้นแบบนี้เลย
หลังจากนั้นเนี่ยเจ๊อ๋อก็ไปหาญาติของเสียเต้ยนะครับ
โผล่เข้าไปสวมกอดแล้วก็ร้องไห้
ตัดเพราะว่าทำไมทำไมเสียเต้ยต้องมาตายด้วย
ให้เงินไปตั้งสามสิบล้านทำไมถึงไม่อยู่ใช้เงินก่อน

ก็ยังรู้สึกเหมือนเสียเต้ยที่เธอบอกไง

เพราะอะไรทำไมทำไมเจ๊อ๋อถึงพูดแบบนั้น
เธอบอกว่าเสียเต้ยตามเธอไปทุกที่นะ
เออบอกว่า ตาม ทุกที่ เลยนะฮะ ตาม เธอไป ทุกที่ ฮะ

บอกว่าเมื่อวานฉันไปโลตัส เขาก็มาสะกิดฉัน

บอกแบบนี้เวลาฉันนอนเขาก็มากอดฉัน
เวลาฉันยืนอยู่คนเดียวก็มีคนมาสะกิดหลังฉัน
และฉันรู้เลยว่าเป็นเต้ย
นี่แหละฮะจากเป็นว่าเจ็บแล้วจาก ตายเจ็บกว่าครับ ครับ
ส่วนเรื่องพินัยกรรมหลายคนอยากรู้เธอยืนยันคำเดิมบอกว่า

เพราะเธอเองก็มีทรัพย์สินมากพออยู่แล้วครับ
เออ บรรยากาศ
ใจดำอย่างเงี้ย ไม่จะทิ้งกันไปทำไม
ถ้าอยากให้ฉันช่วยญาติพี่น้องเธอฉันช่วยหมดทุกคนเลยถ้าอยากได้สามสิบล้านอยากได้รถ
ให้หมดแล้วอะทำไมเธอต้องทิ้งกันไปอะ กลับบ้านมากลับบ้าน ก็อยากให้ฉันช่วยญาติพี่น้องเธอแต่ช่วยหมดแล้วไอ้ใจดำ ได้มาร่วมงานฌาปนกิจศพของ คุณสมภาร
อยากให้เมียช่วยญาติพี่น้องทุกคนเมียช่วยหมด
อยากได้อยากได้เงินเมียก็ให้

ไม่อยู่ใช้เงิน ทำไมอะไม่เอา อยากได้อะไรเมียจัดให้หมด
เมียทำให้หมดทุกอย่างเพราะรัก ถ้าไม่รักก็ไม่ให้ นะฮะ
เจ๊อ๋อก็ร่ำไห้พูดย้ำแบบนี้หลายครั้งนะครับ

แล้วก็นำส่งกลับบ้านทันทีเลยนะฮะ

เมื่อวานนี้นะคะมีเพื่อนๆแล้วก็คนรู้จักมาร่วมงานจำนวนมากนะคะ
รวมทั้งนายร่มใจสาวิกันหรือว่านิกลายเสือ

พร้อมกับมีการร้องเพลงสุดปลายปีกฝัน
เพื่อส่งดวงวิญญาณคุณเต้ยเนี่ยเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ครับ
นิกลายเสือเล่าบอกว่าก่อนที่เสียเต้ยจะเสียชีวิตนะคะ
เสียเต้ยได้ให้เขาแต่งเพลงให้โดยบอกว่า
อยากทำเพลงสนุกสนานเหมือนกับนิสัยของตัวเอง
เพื่อให้แฟนคลับแล้วก็คนที่ติดตามเสียเต้ยได้ฟัง
เขาก็เลยแต่งเพลงชื่อว่าหมกหม่ำพายเซให้เสียเต้ย
ซึ่งหลังแต่งเสร็จแล้วนะคะก็ให้เสียเต้ยมาเข้าห้องอัด
แต่เสียเต้ยบอกว่าปวดขาก็เลยขอเลื่อนไปก่อน

จริงช่วงเดือนหน้าถ้าเสียเต้ยยังอยู่นะ
เสียเต้ยไปอัดเสียงแล้ว แต่ไม่ทันการแล้วนะฮะ ค่ะ
จากนั้นเวลาสักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ
ก็ญาติได้นำร่างของเสียเต้ยขึ้นไปบนเมน
เพื่อทำพิธีชาปนกิจโดยมีครอบครัวแล้วก็เพื่อน
ยืนส่งเสียเต้ยเป็นวาระสุดท้ายของชีวิต
พี่ชายของเสียเต้ยคุณสนองบอกว่าหลังจากเผาศพน้องเสร็จ
ช่วงเช้าวันนี้ก็จะมีการเก็บอัฐิ
ตอนแรกกะว่าจะนำไปบรรจุไว้ข้างอัฐิของพ่อแม่
แต่เจ้าอาวาสของวัดบอกว่าเสียเต้ยเคยบอกว่า
หากเป็นอะไรไปให้นำอัฐิของตนเอง
แล้วก็ของพ่อแม่ย้ายมาบรรจุที่ประตูวัด

เสียเต้ยกับเจ๊อ๋อเขาร่วมสร้างกันมา
ทั้งประตูวัดตรงนี้แล้วก็ทั้งเมนที่ทำการชาปนกิจเสียเต้ยด้วยนะ

ใช่ค่ะเจ้าอาวาสบอกว่าก็จะนำอัฐิของเสียเต้ย
บรรจุไว้ที่ประตูวัดส่วนอัฐิของพ่อแม่ก็ไว้ที่เดิม
คุณผู้ชมทีนี้มันมีหนึ่งเรื่องที่เป็นประเด็นที่งอกออกมา

ไปดูที่บริเวณหลังโรงครัวกันหน่อยนะคะที่จัดงาน
ก็มีหลายสิ่งนะที่หลายคนรอคอย
สิ่งหนึ่งก็คือมะเขือเปราะ

ตอนที่จัดงานที่บ้านยังไม่เคลื่อนย้ายศพนะฮะ
แล้วก็มีการจัดเลี้ยงเพลพระ

โฟกัสไปที่ถาดอาหารที่วางหน้าโรงศพของเสียเต้ยค่ะ

ผ่าออกมาดูเพื่อส่องหาตัวเลขตามความเชื่อของชาวบ้าน
ว่าผู้ตายอาจจะมาให้โชคให้ลาบ
แล้วเตรียมที่จะนำตัวเลขที่ปรากฏบนมะเขือเปราะเนี่ย
ไปซื้อลอตเตอรี่เพื่อที่จะ
บางคนบอกว่าเห็นเลขชัดเจนนะคุณ

บางคนบอกเอ๊ะสามห้าหรือเปล่าสามหกหรือเปล่า
หรือสองห้าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือสองหกหรือเปล่า

แต่ละคนก็มองเห็นเลขไม่เหมือนกัน
ส่วนหลังจากนี้ก็ต้องดูเรื่องของการเปิดพินัยกรรม
หรือว่าเปิดทรัพย์สินของเสียเต้ยนะฮะ